เขาโพสต์เอาไว้บอกว่ายุคนี้สมัยนี้ทำอะไรมันต้องชัดเจน
แต่สิ่งที่มันชัดเจนคือสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ
เขามีการไปติดป้ายเอาไว้ว่ารับแทงหวยใต้ดิน
บอกไม่อั้นด้วยนะ ไม่อั้นเลยเนี่ยติดป้ายเอาไว้แบบนี้
มีชื่อมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อมีที่อยู่ให้ด้วยพี่อุ๋ย
ชื่อคือเสียกับนางเนี่ยนะ ใช่ข่าวดีเสียจุดจุดจุดขอเบลอชื่อไว้นะคะ
และนางจุดรับแทงหวยใต้ดินสองตัวสามตัวบนล่าง
รับแทงไม่อั้นจ่ายเต็มเชื่อถือได้ดำเนินการมากว่าสิบปี
แบบนี้มันได้ด้วยเหรอคะคุณผู้ชมค่ะ มีสนใจติดต่อที่ด้วยนะ
ใช่ค่ะมีที่อยู่อะไรเอาไว้ให้มีเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ให้ด้วย
บอกอยู่ซอยวิภาวดีสอง ก็ในกรุงเทพอะสิ โจ่งแจ้งแบบนี้
เราเลยส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราไปตรวจสอบที่ซอยวิภาวดี
ตามที่ขึ้นป้ายเอาไว้ คือเราก็ไปหาค่ะพี่อุ๋ย เนี่ยอ่า ครับ
ขับรถวนดูว่าเอ๊ะไอ้ป้ายนี้ที่โพสต์เฟซบุ๊กติดตรงไหน
ติดที่บ้านไหนไม่เจอนะคะเนี่ยขับวนดูอยู่หลายรอบ
ไม่เจอป้ายที่ว่านี้ทีมข่าวของเราเลยไปถามชาวบ้านแถวนั้น
ว่าเห็นไหมเห็นป้ายที่เขาโพสต์เฟซบุ๊คว่ารับแทงหวยใต้ดินไหม
คนในซอยบอกไม่เห็นเลยนะพี่อุ๋ยอ่าคือคนส่วนใหญ่ก็บอกว่า
เอาจริงถ้าเขารับแทงหวยใต้ดินจริงเขาจะกล้าติดป้ายแบบนี้เหรอ
คือถ้าดูจากภาพเนี่ยก็ต้องเป็นบ้านที่มีประตูเหล็กแบบนี้
ใช่ค่ะอาจจะเป็นตึกแถวที่มีรั้วแบบนี้ค่ะแต่มันไม่มีนะเราหาก็ไม่มีนะคะ
แต่คนส่วนใหญ่บอกว่าโดนแกล้งแง่เลย ใครจะไปกล้าติดป้ายประกาศว่า
ฉันจะทำผิดกฎหมายมันคงไม่มี ทีนี้เนติชาวเลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้
เดี๋ยวโทรศัพท์ไปตามเบอร์ที่ขึ้นที่ป้ายเนี่ยค่ะ มีคนรับสายค่ะเป็นเสียงผู้หญิง เออ
เธอตกใจเลยเธอบอกไม่รู้เลยงงเหมือนกัน
เนี่ยก็รู้จากนักข่าวที่โทรมาถามนี่แหละ
เขาไปโพสต์ประกาศเหมือนว่าเป็นการรับขายหวยออนไลน์อะไรประมาณนี้
แล้วก็ให้ติดต่อมาแล้วก็ให้ เบอร์โทรศัพท์ เบอร์นี้ ไป ไม่รู้ จริงๆ ค่ะ
ผมก็เลยว่าเผื่อเผื่อว่าเจ้าของเบอร์อาจจะโดนกันแกล้งอะไรอย่างนี้ครับ

โดนกลั่นแกล้งค่ะ อืม
แต่ชื่อชื่อ กับชื่อคุณพี่ไม่ไม่รู้จักเลยใช่ไหมคุณพี่ครับ

เจ้าของเบอร์โทรศัพท์ที่ป้ายนี้บอกไม่รู้เรื่อง

คุณเนติชาวก็เลยเอาที่อยู่ที่ขึ้นไว้ที่ป้ายอะ
จริงเขามีรายละเอียดที่อยู่ไม่ใช่เฉพาะซอยนะคะ

โอ้โหขับรถไปตามแผนที่เลย

ขอใช้นามสมมุตินะคะเรียกว่าคุณเอ็มอายุสี่สิบสองปี
คุณเอ็มบอกว่าอ๋อผมเห็นแล้วไอ้ป้ายนี้

ขอชี้แจงผ่านไทยรัฐทีวีนะว่า

ไม่รู้จักกับคนที่โพสต์ป้ายนี้
ข้อมูลในป้ายเป็นบ้านเลขที่ของเขาจริง
ชื่อในป้ายคือชื่อพ่อกับแม่เขาค่ะ

คนติดป้ายมีเจตนาอะไร

ตอนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องหนังและรองเท้า

สงสัยโดนแกล้งแต่ไม่รู้ว่าใครแกล้ง
คนโพสต์คนเอาป้ายไปติดแล้วโพสต์เฟซบุ๊ก

ยืนยันว่าจะดำเนินการตามกฎหมายกับคนที่แกล้งค่ะ

คนที่เจตนาแปะป้ายนั่นน่ะ

สมมุติว่าถ้าเราเป็นคนขายหวยจริง

แม้ว่าเราไม่จำเป็นต้องโฆษณา

งงและสงสัยมากใช่ครับว่า
เราไปทำอะไรให้คุณถึงขนาดต้องสร้างป้ายนั้นขึ้นมา
พื้นที่ที่ว่านี้ที่เขาบอกที่อยู่ไว้ในป้าย
นะคะก็เป็นท้องที่ของตำรวจสนดินแดง ตำรวจบอกว่าตำรวจก็ไม่เห็นนะคะตรวจสอบก็ไม่เจอป้ายลักษณะแบบนี้ไม่รู้ว่าคนที่เอาไปโพสต์เนี่ยยังไงกันแน่แต่คุณเอ็มนามสมมติท่านเนี้ย ลงมา ครับ อืม
ทึกประจำวันเรียบร้อยเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ ผมว่าคนทำก็มีอยู่สองอย่างอะ คือกลั่นแกล้งแน่ๆอยู่แล้วนะฮะ ก็คือไปทำภาพตัดต่อมา ใช่ หรือไม่ก็ติดจริงแต่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าใช้ที่อยู่ใช้เบอร์โทรตั้งใจจะแกล้งเขาอันนี้ผิดพรบคอมอยู่แล้ว นะฮะ ค่ะ อืม ค่ะไม่ได้ติดป้ายจริงใช่ ไหม ค่ะ อืม ค่ะ